สัปดาห์หน้าจะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ

คุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศโรงรับจำนำสถานที่ต่าง
ที่แรกที่จะพาไปดูนี่มวกเหล็กสระบุรีก่อนเลย
โอ้โหจะบอกว่าคึกคักมากเป็นพิเศษเลยนะคะ
เมื่อวานนี้สมาคมค้าทองคำประกาศทองคำเนี่ย
รูปภัณฑ์รับซื้อคืนเนี่ยสามหมื่นกับห้าร้อยบาทใช่ไหมคะ
นี่แหละค่ะมันยังแตะสามหมื่นอยู่

เพื่อที่จะเอาเงินมาใช้จ่าย

คือตอนนี้ถ้าดูราคาทองทั่วโลกเนี่ย
ก็อยู่ในจังหวะที่ย่อตัวมานิดนึง

ใช่ค่ะก็เลยทำให้บรรยากาศร้านทองต่างเนี่ย

พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเอาทองที่เก็บไว้เนี่ย

ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าไปสอบถามเจ้าของร้านทองเนี่ย

เพื่อที่จะเอาเงินสดไปกำไว้ในมือก่อน
แล้วก็ไปใช้จ่ายสัปดาห์หน้าที่จะเปิดเทอมแล้วนะคะ
โอ้โหทั้งค่าเทอมทั้งค่าเสื้อผ้าอะไรด้วยนะ

ที่แห่งนี้ฮะนี่ผู้ปกครองก็ไปตลอดทั้งวันเลยนะส่วนใหญ่ก็เอาทรัพย์สินพวกทองรูปภัณฑ์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าไปจำนำไว้ก่อนนะ
ทางผู้จัดการสถานธนานุบาลก็บอกว่า เขาเนี่ยได้สำรองเงินไว้ หนึ่งร้อย ล้านบาท รองรับในช่วงเปิดเทอมนี่แหละ
แล้วก็ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเหลือห้าสิบสตางค์ต่อเดือนครับเงินต้นตั้งแต่ ห้าพันหนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งแสน บาทด้วย
ขณะที่ผู้ปกครองหลายคนก็บอกว่าเอาทรัพย์สินมาจำนำที่นี่ก็เพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันถูกกว่าโรงรับจำนำทั่วไปนั่นเองครับ

อุทัยธานีพาไปดูโรงรับจำนำหรือว่าสถานธนานุบาลของตัวเมืองบุรีรำกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมนี่ค่ะที่นี่เขาเตรียมเงินสดสำรองไว้สักประมาณสองร้อยล้านบาทนะคะ
แล้วก็เหมือนที่อุทัยดอกเบี้ยถูกด้วยลดดอกเบี้ยให้กับผู้ปกครองด้วย

แล้วก็อัตราดอกเบี้ยราคาถูกแบบนี้
จะมีไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะคะ
สัปดาห์หน้าเปิดเทอมใช่ไหมคะก็ทยอยไปกันได้ทีนี้
บุรีรำเนี่ยไม่ใช่ทองคำอย่างเดียวนะที่เอาไปจำนำเนี่ย

ผ้าไหมก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่านะคะ
เครื่องใช้ไฟฟ้า บางคนนี่ครกสาก เอาไปหมดเลยนะคะ
ก็เข้าใจนะคะช่วงนี้ก็ เศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็พิษโควิดด้วย
เป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองทุกคนเลยนะ
อย่างนั้นผมบอกนิดนึงแล้วกันตกลงโรงเรียนเปิดแน่นอนนะ ชัวร์
พฤษภาคมออนไซต์ร้อยเปอร์เซ็นต์มีเด็กติดเด็กเสี่ยงไม่ปิดโรงเรียนแล้วนะ

ไม่ปิดแล้วเด็กก็ไปกักตัวเด็กก็ไปรักษาแต่โรงเรียนไม่ปิดแล้วนะ

ใช่ก็เขาเรียกร้องให้พ่อแม่ผู้ปกครองก็ลองพิจารณาดูว่า
พาน้องไปฉีดวัคซีนให้ครบนะ